คุณผู้ชมคุณสุภัสราตื่นเต้นไหมฮะเข้าหน้าฝนอย่างเป็นทางการแล้วเนี่ย
ไม่ตื่นเต้นเพราะเราซ้อมมาก่อนหลายสัปดาห์แล้ว
ซ้อมมาหนักพอสมควรนะฮะและช่วงนี้ยังคงต้องระมัดระวังฟ้าฝนอย่างไรนะครับ
คุณคุปตนันอยู่ตรงนี้แล้วสวัสดีครับ
ครับอย่างที่ ติ๊กบอกไปนะครับว่าตอนนี้เข้าสู่ฤดูฝนแล้วฝนที่จะตกในหน้าฝนเนี่ยต้องจำไว้ดีๆเลยครับว่าสวัสดีค่ะ
ส่วนใหญ่จะตกช่วงเวลารัชอาก็คือช่วงเวลาเร่งด่วนช่วงก่อนออกจากบ้านไปทำงาน
ช่วงตอนเลิกงานจะตกค่อนข้างเยอะ
ดังนั้นใครที่จะใช้ชีวิตในช่วงระยะเวลาดังกล่าวก็ต้องวางแผนการใช้รถใช้ถนนแล้วก็ตรวจสอบสภาพอากาศด้วย
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับนอกจากปัจจัยที่เข้ามาส่งผลต่อฤดูฝนเมืองไทยของเราอย่างมรสุมฤดูฝนแล้วยังมีปัจจัยอื่นๆอีก
ตัวที่มีบทบาทต่อสถานการณ์ฝนในเมืองไทยนะครับโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยในพื้นที่ภาคเหนือ
วันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษมีปัจจัยอะไรบ้าง
เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันกับอิมเมอร์ซีฟข้างหน้านี้นะครับ
นี่คือเป็นภาพจำลองลักษณะปัจจัยต่าง
ส่งผลต่อสภาพอากาศเมืองไทยของเรานะครับ
อย่างแรกที่เห็นเคลื่อนที่มาเป็นสายแบบนี้
นี่คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ
ก็คือมรสุมฤดูฝนมรสุมนี้เองจะพัดปกคลุมเมืองในของเราเนี่ยนะครับ
ตลอดฤดูฝนนี้ก็คือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
แล้วก็คาดการณ์ว่าต่อเนื่องไปจนถึงกลางเดือนตุลาคมแน่นอนครับ
ก็จะถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้บริเวณพื้นที่ภาคใต้
ฝั่งอันดามันนั้นฝนตกมากยิ่งขึ้น

ใครที่จะไปท่องเที่ยวบริเวณในกล่าวก็ต้องตรวจสอบด้วย
เพราะว่าตอนนี้ฝนที่ตกมาค่อนข้างเยอะทำให้หลายอุทยาน
สถานท่องเที่ยวมีการประกาศปิดแล้วนะครับ

อย่างที่ได้บอกไปว่าอาจจะต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ

เป็นปัจจัยที่เคลื่อนมาจากบริเวณทางตอนล่าง
ก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าห่อมฝนนะครับ
ขณะนี้เองกำลังเคลื่อนตัวขึ้นที่ประเทศพม่า
แน่นอนครับจะส่งผลต่อสถานการณ์ฝน

เฉพาะในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกในระยะนี้
อาจจะมีฝนตกเยอะเป็นพิเศษนะครับ

ก็เป็นเรื่องของมวลอากาศเย็นที่แผลลงมา
ล่าสุดตอนนี้แผ่มาถึงบริเวณพื้นที่ภาคอีสานแล้วนะครับ
ก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเรื่องของความแปรปวนสภาพอากาศ
ฟ้าร้องฟ้าผ่าฝนฟ้าขนอง
ถ้าหากรุนแรงหน่อยก็อาจจะมีลูกเห็บตกได้
ดังนั้นในระยะนี้อีสานตอนบนนะครับ
ภาคเหนือฝั่งตะวันออกก็ต้องระวังปัจจัยนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้จึงทำให้สถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเราเพิ่มขึ้น
เป็นอย่างไรเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหน

นี่คือเปอร์เซ็นต์โอกาสการตกของฝน
จะสังเกตว่าทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ทั้งสองฝั่ง
ฝนตกค่อนข้างเยอะร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
ส่วนภาคกลางอยู่ที่ประมาณ๑๖๐ของพื้นที่
เช่นเดียวกับบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ
โอกาสการเกิดฝนยังคงมีเยอะนะครับ
อย่างที่บอกไปช่วงออกจากบ้านไปทำงาน

หลายจังหวัดมีโอกาสเสี่ยงที่จะเจอฝนตกหนัก
มีจุดไหนบ้างอยากให้ฟังดีนะครับมีทุกภาคเลย
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก่อนนะครับ
ประกอบไปด้วยบริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายแม่ห้องศรลำปางลำพูนพะเยา
แพร่น่านอุตรดิษฐ์พิศนุโลกเพชรชบูรณ์พิจิตรสุโขทัยกำแพงเพชรแล้วก็ตากนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับหนองบัวลำพูอุดรธานีกรสินร้อยเอ็ดมหาสารคาม
ขอนแก่นชัยภูมินครราชศรีมาบุรีลำสุรินภาคกลางสุพรรณบุรีราชบุรี
กาญจนบุรี อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา

ภาคตะวันออกนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเซาชนบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราด
ส่วนภาคใต้ครับในบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคิริขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช
ระนองพังงาภูเก็ตแล้วก็กระบี่
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวนอกจากจะต้องระวังเรื่องของฝนที่ตกลงมาแล้วเนี่ยนะครับ
ต้องระวังภัยทางธรรมชาติที่จะตามมาจากฝนที่ตกลงมาสะสม
ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงดินถล่มด้วย
ช่วงนี้ใครจะเดินทางท่องเที่ยวก็ฟังประกาศเตือนภัยต่างแล้วก็ติดตามข่าวสารในพื้นที่ด้วย
เพราะว่าถือว่าเป็นฝนที่ค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่าในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมาฝนก็ตกสะสมค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ที่ตกมาตอนนี้ก็จะไปสะสมจนทำให้มีโอกาสที่จะเกิดภัยทางธรรมชาติได้ง่ายยิ่งขึ้น
นะครับทีนี้มาดูในกรุงเทพมหานครกันบ้าง เมื่อวานนี้เราคำนวณไปว่าจะตกตอนช่วงเลิกงาน
ก็ตกจริงประมาณสี่ห้าโมงวันนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับ
จากการตรวจสอบวันนี้โอกาสการเกิดฝนค่อนข้างเยอะนะครับอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
หลังจากนี้จะค่อยลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นร้อยละหกสิบแล้วก็หลังช่วงสุดสัปดาห์เป็นต้นไปก็อยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่
วันนี้เนี่ยนะครับตอนนี้ฝนยังคงตกอยู่ในหลายจุดนะครับโดยเฉพาะบริเวณฝั่งตะวันตกของกรุงเทพมหานคร
การว่าฝนนั้นมีโอกาสกระจายตัวในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ต่อเนื่องแบบนี้ไปจนถึงช่วงเย็นเลย
ใครที่จะออกจากบ้านในระยะนี้ก็ตรวจสอบสภาพอากาศ
ตรวจสอบเส้นทางแล้วก็ตรวจสอบจุดที่มีน้ำท่วมขังด้วย
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศทั่วไทย
รับฤดูฝนในปีนี้นะครับ

กับสภาพอากาศแต่ละจุดบนโลกของเรานะครับ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ครับ